มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเกิดขึ้น

โอ้โหมาดูครอบครัวนี้

คล้ายกับกรณีของน้องกระปุก
และน้องออมสินที่บางพลีสมุทรปราการ

กรณีนี้ค่ะน้องอายุเจ็ดขวบ

คุณพ่อติดเชื้อไปก่อนแล้วก็ไปรักษาตัวอีกที่หนึ่ง

แล้วด้วยความเป็นเด็กค่ะคุณผู้ชม
น้องบอกว่าแม่หนูหลับไป

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปช่วยแล้วนะคะ

ไม่ตื่นเลยตั้ง เช้าเห็นแม่ทำเสียงอะไรไม่รู้ เหมือนเสียงหายใจเสียงเสียงอะ อืม เสียงหายไปเหรอลูก เสียงแม่แม่ไม่ยอมพูดหนูบอกให้แม่พูดแม่พูดแม่ก็ไม่ยอมพูด เหรอ เป็นเสียงหายใจ
ครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแต่แม่ไม่ยอมพูดสักนิดหนึ่งเลย

ตั้งแต่ตอนเช้าเช้าที่หนูตื่นมาแล้ว
ตอนที่หนูจะให้แม่ต้มออกมาให้กิน

เรียกแม่เรียกแม่แม่แม่แม่

แต่เดี๋ยวนี้แม่ไม่ยอมตื่นเลย

ไหม้ตั้งแต่เช้า

มันไม่ได้แล้ว
แม่ไม่คุยกับหนูนานยังลูก

แม่ไม่ได้นอนอะแม่

แล้วหนูมาเปิดประตูให้แม่บอกแม่หนูอยากกินมาม่าแม่แม่แม่ไม่ยอมตื่นหนูเรียกแม่แม่เท่าไหร่แม่

หนูน้อยคนนี้ก็ตอบ

เจ้าหน้าที่ถามอะไรก็ตอบไปตรง
บอกปกติแม่จะคุยกับหนู

เชื่อว่าคุณผู้ชมเป็นห่วงน้องนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมมีคำถามในใจว่า

ติดโควิดสิบเก้าไปด้วยหรือเปล่า

คดีมากน้องไม่ติดนะคะคุณผู้ชม
มาดูเรื่องราวของครอบครัวนี้ค่ะ

สภ.สำรงเหนือได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิง

ห้องอยู่ชั้นแปดอาคารชุด
ย่านถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการ

กุศลสมุทรปราการไปตรวจสอบ

ตอบโต้โควิดสิบเก้าเทศบาลนครสมุทรปราการ

นั่งร้องไห้อยู่หน้าอาคาร

เล่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังเสียงไปเมื่อสักครู่

พ่อบอกหนูว่าจะไปอยู่โรงพยาบาล

แล้วพ่อก็สะพายกระเป๋าออกไป
หนูอยู่กับแม่สองคน

หมายถึงเช้าเมื่อวานนะคะ

หนูตื่นมาเรียกแม่
จะให้ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กิน

ปกติเรียกแล้วแม่จะตื่น

จนถึงเจ้าหน้าที่ไปถึงอะค่ะ
หนูน้อยคนนี้เล่าให้ฟังแบบนี้

ส่งไปกักตัวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม

ไปรักษาตัวแล้วก็ไปกักตัวเรียบร้อย
ส่วนแม่เด็กก็ติดโควิดเหมือนกันเพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่ด้วยกันอยู่กับลูกเนี่ยนะคะ
พวกผ้าปิดปากน้ำยาแอลกอฮอลตามตลาดนัด

ติดโควิดแล้วแม่เองก็พยายามจะไปตรวจคุณผู้ชม
แต่ปัญหาคือคุณแม่
ไปตรวจหลายโรงพยาบาลเขาไม่ตรวจให้
แต่ตัวคุณพ่อเนี่ยทำงานบริษัทเอกชน
ทางบริษัทเขาส่งไปตรวจก็เลยได้ตรวจ
แต่แม่เนี่ยขายของอยู่ในตลาด

ดูสิคะจนสุดท้ายมาเสียชีวิตอยู่ในห้องพักค่ะ
แล้วแฟนเขาติดไหมครับ หนูคิดว่าติด
เพราะว่าผัวติดเมียก็ต้องติดเพราะว่าเมียก็ขายของในตลาดตลอดเลยเขาก็ไปขายพวกผ้าปิดปากพวกน้ำยาอย่างเงี้ย

หมอไม่ยอมให้ตรวจ ใช่ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบภายในห้องที่เกิดเหตุนะคะพบศพคุณแม่ของน้องอะค่ะ
อายุสี่สิบสามนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
แล้วก็ห่มผ้ามิดชิดเลยอะค่ะในห้องข้าวของก็วางกระจายนะคะ
ปลายเท้ามีกระทะไฟฟ้าอันนี้ค่ะต้มสมุนไพรอยู่
มียาเต็มเลยค่ะยาแก้ไอยาแก้อักเสบยาแก้ปวด
สิ่งที่เห็นในห้องพักอะค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ คือเหมือนกับตัวคุณแม่
รู้ตัวว่าติดโควิดสิบเก้า แต่ไปตรวจที่โรงพยาบาลหลายแห่ง
เขาไม่ตรวจให้ ก็เลยพยายามช่วยเหลือตัวเอง ครับ
สมุนไพรหายาแก้ไอมากินยาแก้อักเสบ
กินแล้วกักตัวอยู่ในห้อง ถามว่าลูกสาวอยู่ยังไง
ในเมื่อแม่รู้ตัวว่าแม่น่าจะติดโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่ได้ตรวจนะ
ลูกสาวเนี่ยนอนห้องรับแขกค่ะลูกสาวแยกมาลูกสาวก็เลยไม่ติดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พ่นยาฆ่าเชื้อนำร่างของคุณแม่บรรจุในถุงซิปล็อกสามชั้น
ส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของอาคารแห่งนี้ค่ะ
เขาบอกว่าก่อนจะพบศพคุณแม่เนี่ยนะคะลูกสาววัยเจ็ดขวบเนี่ยไปเรียกเจ้าหน้าที่
ว่ามาช่วยหน่อยดูแม่หนูหน่อยหนูปลุกแม่เท่าไหร่แม่ก็ไม่ตื่น
เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปก็พบว่าแม่ของหนูน้อยคนนี้เสียชีวิตอยู่ในห้อง
โอ้โหอายุแค่เจ็ดขวบนะคะฉลาดแล้วก็เข้มแข็งมาก
ลงมาเรียกเจ้าหน้าที่ให้ขึ้นไปดูคุณแม่

ก็คือสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

บอกว่าก่อนหน้านี้มีอาการเหนื่อยแล้วก็ไอ
ทางบริษัทที่ทำงานอยู่เป็นบริษัทเอกชน

ที่โรงพยาบาล ยี่สิบ กรกฎาคม
กรกฎาคมผลออกมาว่าติดโควิดสิบเก้า
กรกฎาคมโรงพยาบาลส่งรถมารับไปกักตัวที่โรงแรมแถวหัวลำโพง
ทีนี้ค่ะตัวพ่อเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะไปตรวจหาเชื้อเนี่ยนะคะ
น่าจะช่วงสักวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กรกฎาคมอะค่ะ

ตัวคุณแม่เนี่ยมีอาการเหมือนกัน
คือเริ่มไอก็ไปซื้อยาแก้ปวด
ไปซื้อฟ้าทลายโจรมากินต้มน้ำสมุนไพรดื่ม
พยายามจะช่วยเหลือตัวเองกันในเบื้องต้น
แต่ตัวคุณพ่อบอกว่าพอพ่อเนี่ยมีผลตรวจว่าติดก็ต้องไปรักษา
ทีนี้ค่ะพอกักตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้คุยกับคุณแม่สักเท่าไหร่
ไม่รู้เลยว่าตัวแม่มาเสียชีวิตอยู่ในห้อง

เป็นห่วงมากว่าลูกจะติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวน้องไปกักตัวไปตรวจหาเชื้อนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเคราะห์ดีมาก
น้องไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะคะ
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ ครับ
เชื่อว่าคุณแม่ก็คงจะพยายามกันลูกสาว

ใช่ค่ะลูกสาวแยกไปนอนห้องรับแขกเลย
ต้องนับถือหัวจิตหัวใจของคุณแม่มากเลยฮะ

ปัญหาตรงนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่า

แต่ก็คงจะคิดว่าเราคงติดแล้วล่ะเพราะสามีเราติด

ต้มสมุนไพรซื้อยามากิน
ให้ลูกไปอยู่อีกส่วนหนึ่งของห้องนะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับสามีของผู้ตาย

วีดีโอคอลคุยกันนะครับคือตอนนี้ ยังต้องกักตัวอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
สามีของผู้ตายเนี่ยเพราะว่าเพิ่งติดโควิดสิบเก้านะครับ
คือเขาบอกว่าก่อนที่จะรู้ว่าติดโควิดเนี่ย
ภรรยาเนี่ยไออยู่ก่อนแล้วพยายามไปตรวจโรงพยาบาลหลายแห่งใกล้บ้าน
แต่โรงพยาบาลไม่ตรวจให้
เชื่อว่าภรรยาเนี่ยถ้าได้รับการตรวจจะไม่ต้องเสียชีวิต
เพราะอย่างน้อยก็จะต้องพยายามหาตรงหาเตียงหรือว่าหาวิธีการในการรักษา
ภรรยาก็เลยทำได้แค่นี้ฮะกลับมาอยู่ที่ห้อง
หาสมุนพงสมุนไพรอะไรมากินเองพยายามหายงหายาอะไรมากินเอง
สุดท้ายก็เสียชีวิตจนได้เดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
จากไปตอน เราไม่เห็นอาการเลยเลย
แต่เห็นแค่แต่วิดีโอคอลของลูก
กังวลเพราะว่ามาสัมผัสทั้งทั้งพ่อทั้งแม่
พ่อแม่พ่อก็ติดแม่ก็ติด
แต่ตอนนี้ไปตรวจแล้วเมื่อคืนเจ้าที่พาไปตรวจที่โรงพยาบาลปากน้ำ

วันนี้แจ้งมาว่าไม่มีไม่ติดเชื้อ
อืม ก็โชคดีไป ค่ะ
แต่ต้องกักตัวอีกสิบสี่วัน
ผมต้องขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทุกทุก ทุกคน ที่เข้ามาช่วย

ไป ช่วยลูกสาวไปเอาลูกสาวไปตรวจโควิดด้วย
และที่ให้ที่สถานพักที่พักพิงให้ลูกด้วย
โอ้ โอ้โหขอบคุณมากมาก
อยากบอกอะไรถึงน้องพลอยไหมคะคุณพ่อ

นะผู้ที่ดูแลก็

ส่วนน้องตอนนี้ไม่ติดแต่ต้องกักตัวตามขั้นตอนของมาตรการนะครับสิบสี่วันนะครับ
อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะที่ศพของคุณแม่ของน้องเนี่ย
ที่วัดบึงบัวเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ

น่าจะรู้ว่าตัวเองติดแน่แม้จะยังไม่ได้ตรวจ
เหมือนกับได้โทรแล้วก็สั่งเสียกับญาติญาติ
บอกว่าเนี่ยพ่อของลูกเนี่ยติดไปแล้ว

ไม่รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยจะมีใครดูแลลูกหรือเปล่า
ถ้าเป็นอะไรไปฝากลูกด้วยนะ
สุดท้ายก็อย่างที่คุณเข็มมาสอนบอก
น้องนอนอยู่ที่ห้อง เรียกแม่ยังไงแม่ก็ ไม่ไหวติงเลย

ค่ะกรณีนี้ก็อย่างที่สามีของผู้เสียชีวิตบอกล่ะค่ะ ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยนะถ้าภรรยาของเขาได้ตรวจ
ถ้าได้ตรวจก็จะได้รู้ว่าติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็จะได้พยายามหาทางรักษาครับ
นี่ไม่ได้ตรวจนะคะไม่ได้แม้กระทั่งตรวจนะคะ
คือมันทำให้เห็นว่าการตรวจเชิงลุกในตอนนี้
Rapid Test เนี่ย ถือว่ามีความจำเป็นมากนะฮะ ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยแม้ผลจะไม่ได้ยืนยันชัดเจนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แต่อย่างน้อยก็ยังได้ตรวจค่ะนะ
จะได้ดูแลรักษากันต่อไปได้ถูกตามกระบวนการขั้นตอนนะครับ